มาดูเหตุแทงกันตายที่จังหวัดสมุทรปราการกันหน่อยนะคะ
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปีนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อนอยู่ค่ะ
จู่มีโทรศัพท์เข้ามาเป็นเจ้าของหอพักโทรศัพท์มาทวงค่าเช่าที่ค้างไว้
แต่ตนเองบอกว่าผมไม่ได้เป็นคนค้างเพื่อนสนิทผมค้าง
คุณก็ไปทวงกันเองสิมาทวงจากผมทำไม
สุดท้ายเนี่ยนะโมโหค่ะขับรถไปหาเจ้าของห้องเช่าเลย
ทะเลาะวิวาดกันแล้วก็แทงกันตายคาบ้านพักแบบนี้นะคะ
นี่คือจุดเกิดเหตุค่ะคุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่
นายหานภูริจันทร์อายุห้าสิบหกปีนะคะ
ถูกคนร้ายบุกแทงเสียชีวิตภายในห้องเช่าซอยอยู่ศุกร์สามสิบสี่
ตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
และหลังเกิดเหตุตำรวจก็ไปสอบสวน
ทราบว่ามือมีดก็คือนายแผนหมู่วัฒนาอายุห้าสิบสามปีค่ะ
หลังเกิดเหตุหลังก่อเหตุเสร็จนะนายแผนก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป
ล่าสุดนะฮะตำรวจภูทรเมืองสมุทรประการสามารถจับกลุ่มตัวในแผนได้แล้ว
ที่หน้าด่านเก็บเงินบางเมืองทางด่วนกาญจนาพิเศษเขตจังหวัดสมุทรปราการ
ขณะที่นายแผนกำลังนั่งรถแท็กซี่กำลังจะหลบหนี
จากนั้นตำรวจก็เลยควบคุมตัวนายแผนค่ะ
มาสอบปากคำที่สพเมืองสมุทรประการแบบนี้นะคะ
คือในแผนให้การบอกว่าเป็นเพื่อนกับนายสมคิตแล้วก็ผู้ตาย
เขาเป็นเพื่อนกันสามคนนะเป็นเพื่อนกันมานานกว่าสามปีแล้ว
เนื่องจากว่าทั้งสามคนเคยทำงานด้วยกัน
ต่อมานายสมคิตตกงานจึงไปขออาศัยอยู่กับผู้ตายที่ห้องเช่าหลังดังกล่าว
ปัจจุบันนายสมคิตก็ย้ายออกไปแล้วแล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าทั้งคู่เนี่ย
เขาติดค้างหนี้อะไรกันจนกระทั่งคืนเกิดเหตุนะคะ
ตัวของนายแผนกำลังนั่งดื่มสุราอยู่ที่ห้องพัก
ห่างจากบ้านผู้ตายไปประมาณหนึ่งซอยจู่ผู้ตายก็โทรศัพท์
โทรมาหานายแผนบอกว่าสมคิดที่ค้างค่าเช่าผมอยู่เนี่ย
อยู่กับคุณหรือเปล่าอยู่ด้วยกันไหม
เพราะว่านายสมคิดเนี่ยค้างค่าเช่าห้องอยู่ประมาณห้าร้อยบาท
ทวงให้หน่อย นายแผนก็เลยบอกว่าไปทวงกันเองสิ
ไม่เกี่ยวไม่ได้อยู่ด้วยกันหากอยากได้เงินคืน
ก็ไปตามเอาเองจากนายสมคิตแต่ผู้ตายเนี่ยไม่เชื่อนะ
บอกว่าไม่เชื่อว่าไม่อยู่ด้วยกันใส่ร้ายว่านายสมคิดกับนายแผนเนี่ย
รู้เห็นเป็นใจกันสุดท้ายผู้ตายกับนายแผนเกิดการท้าทายกัน
จนกระทั่งนายแผนอดรนทนไม่ไหวค่ะ
ประกอบกับตอนนั้นเนี่ยเมาด้วยไง
เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์มาหาผู้ตายที่ห้องพัก
ระหว่างทางเดินภายในห้องพักตาเผลอไปเห็นมีดวางอยู่
ก็เลยหยิบมาด้วยหวังว่าเอาไปเพื่อป้องกันตัว
แต่ผู้ตายเนี่ยหลังจากที่เขาคุยกันไม่ลงตัว
เกิดการทะเลาวิวาสช่วงชุนละมุนชุนละเกผู้ตายใช้เก้าอี้เนี่ย
ฟาดไปที่นายแผนนายแผนก็เลยชักมีดออกมา
แทงจนผู้ตายล้มลงหลังจากนั้นก็เลยหลบหนีไป
คุณผู้ชมฟังเสียงในแผนผู้ต้องหากันหน่อยค่ะ
สมคิดอยู่นั่นเปล่าสมคิดคือญาติเขานั่นแหละ ผมบอกไม่รู้ไม่ได้อยู่นี่ไม่ได้อยู่ บอกไม่เชื่อมึงหรอก ไม่เชื่อหรอกโทรไปไม่รับสายกูอะไรกูเนี่ยแหละเงินเข้าห้องกูเมื่อไหร่จะมาให้ห้าร้อยบาทนั่นแหละผมก็เลยย้อนว่า อะไรมันเกี่ยวอะไรกับผมอะ นี่ไงคุณผู้ชม
ผู้ต้องหาให้การแบบนี้นะคะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ย
ก็ยอมรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหานะคะ
แต่นายแผนบอกว่าไม่ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยบอกว่าต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาพกพาอาวุธมีดเข้าไปในเมือง
หรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แล้วก็ในวันพรุ่งนี้จะนำตัวนายแผนผู้ต้องหา
ส่งฝากขังที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการต่อไปค่ะ